คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
แล้วก็เป็นอิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่เด็กวัดเจดี
คือภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ย
เขามีการบวงสวงบวงสวงสองรอบนะคุณ
ตุลาปีที่แล้วกับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้การบวงสวงทั้งสองรอบมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น

เพราะว่าต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าเรื่องนี้นะ
ทีมข่าวของเราได้รับข้อมูลจากทางทีมงานภาพยนตร์

บอกว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันบวงสวง
รอบแรกครั้งแรกเนี่ยนะคะเขามีการบวงสวง
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยทีมงานเขาต้องเดินทางไปทำพิธีที่วัดเจดีของไอ้ไข่

เป็นไก่ที่ไม่รู้มาจากไหน
นี่ค่ะเดินแหวกฝูงชนมา
แล้วมาหยุดอยู่ตรงหน้าทีมโปรดิวเซอร์
หยุดอยู่ตรงหน้าผู้กำกับ ใช่ค่ะแบบนี้ หยุดนิ่งเลยฮะ

ไก่ตัวนี้เดินหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
รวมถึงช่วงที่ท่านแว่นเจ้าอาวาสวัดเจดีเนี่ย
เจิมเสลดให้กับกองหนังนี่นี่ช่วงนี้เนี่ยนะคะ
จู่นะคุณผู้ชมมันเกิดปรากฏการณ์เป็นพระอาทิตย์ทรงกรด
คือตอนนั้นเนี่ยทีมงานรีบถ่ายรูปเก็บเอาไว้เลย นี่ค่ะ ครับ
แล้วพอหลังจากจุดประทัดเสร็จเนี่ยนะทีมงานก็ขึ้นรถตู้จะกลับ
จากที่แดดมันจ้าอากาศร้อนอบอ้าว
กลายเป็นฝนตกลงมาแบบหนักมากเลยนะคะ
คือแปลว่าอะไรตอนทำพิธีไม่มีฝน
ทำพิธีราบรื่นผ่านพ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแดดจ้า
พอเสร็จพิธีปั๊บฝนตกลงมาหนักเลย
อันนี้คือครั้งแรกที่เกิดขึ้นตุลาคมปีที่แล้ว
บวงสวงที่วัดเจดี
ทีนี้ค่ะเขามาบวงสวงอีกรอบนึงเมื่อยี่สิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้บวงสวงที่วัดเจดีแล้วนะ
บวงสวงที่โลเคชั่นที่ใช้ถ่ายทำหนังเรื่องนี้

มันเกิดขึ้นเพราะว่าทำพิธีเสร็จเนี่ยนะ

ปรากฏว่ามันมีภาพนิ่งเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
คือคุณผู้ชมสังเกตเป็นกลุ่มก้อนควันทูบนะ
เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายกับหน้าของไอ้ไข่วัดเจดี
แล้วลักษณะมันเห็นในหลายจุดเห็นในหลายภาพด้วย
อย่างภาพแรกค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
เด็กที่จุดทูปตรงนี้เป็นคนที่รับบทไอ้ไข่
แล้วจุดที่หนึ่งเนี่ยคือตรงด้านล่างทูบฝั่งซ้ายเนี่ย
คุณผู้ชมดูเห็นไหมคะมีกลุ่มควันเหมือนกับเป็นหน้าคนอะ
มีหัวมีตัวอันนี้จุดแรกนะด้านล่างซ้ายนะ
ทีนี้จุดที่สองที่เราวงไว้ก็คือตรงป่าด้านหลัง

ใช่ค่ะเขาบอกว่าตรงป่าเขียวนั้นเหมือนกับมีคนยืนอยู่
ส่วนคนที่ยืนอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใคร
แล้วด้านบนสุดเห็นไหมเลขสามที่วงไว้
เขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับหน้าเด็กที่มัดจุกอยู่

ใช่สามจุดในภาพนี้อีกภาพหนึ่งค่ะ
ขออีกภาพหนึ่งเลยนี่นี่อันนี้ควันทูบ
ตรงปลายทูบเนี่ยมีกลุ่มควันจับกันคล้ายกับไอ้ไข่
ใส่แว่นเนี่ยเราเอาภาพมาเปรียบเทียบกันเลยไม่รู้นะ
ในมุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมมองว่ามันเหมือนไหม

ใช่ค่ะก็เนี่ยทีมงานเขาบอกว่าเขาก็ขนลุกเหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่ก่อนจะถ่ายทำวันแรกที่กาญจนบุรีเนี่ยนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการถ่ายทำ
ปรากฏว่ามีความฝันคือทีมงานเขาฝันกันแปลก
บางคนก็ฝันว่าไปเจอไอ้ไข่วัดเจดีมา
ได้เจอไอ้ไข่วัดเจดีวิ่งเล่นในกองถ่าย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยวีดีโอคอล
สอบถามโปรดิวเซอร์หนังเรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ยนะคะ

คุณตุ๋ยก็เปิดเผยบอกว่าเรื่องที่เล่าให้ฟังทั้งหมด

ส่วนตัวเนี่ยเชื่อแล้วก็ศรัทธาไอ้ไข่วัดเจดี
เคยไปไหว้ไอ้ไข่แล้วก็เอาเลขเลขปลายประทัดเนี่ยนะ

ส่วนภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเนี่ย

ตอนที่สัมภาษณ์คุณตุ๋ยหน่อยนะคะ
คนมองว่าแบบเราทำขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่กลัวพี่สามารถพิสูจน์ได้เลย
พี่ตุ๋ยยืนยันโดยเกียรติของพี่
แล้วก็ภูมิกับ เอกธีรทร

เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เขาดูออก
ครับเขาเป็นอยู่ยังไงก็
ไม่ใช่ พี่ถูกจากไอ้ไข่ ตอนไปจุดประทัด ค่ะ

คุณแจ๊กกะรีนก็คุยกับคุณตุ๋ยเนี่ยนะคะแล้วพอวีดีโอคอร์เนี่ยนะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคุณตุ๋ยเนี่ยพาไปดูบรรยากาศการถ่ายทำ
เพราะอะไรก็เลยถามว่าพี่ตุ๋ยทำไมถึงเลือกที่นี่ล่ะ
ตุ๋ยบอกว่าก็อยากจะเล่าเรื่องราวย้อนยุคไปตั้งแต่สมัยราชการที่หก
ก็เลยต้องมาถ่ายในป่าแบบนี้
เด็กที่แสดงเป็นไอ้ไข่ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็ถามต่อว่าเราจะได้ชมกันเมื่อไหร่หนังเรื่องนี้
น่าจะได้ชมปลายปีนี้นะคะ